ไปดูขอนแก่นกันหน่อยค่ะร้านขายโทรศัพท์มือถือโดนขโมยซะแล้วนะคะ
คราวนี้เป็นโจรมาขโมยไอโฟนรุ่นใหม่เลยค่ะสิบหกเครื่องด้วยกัน
ตำรวจก็ต้องเร่งไล่ล่าตัวคนร้ายจากกล้องวงจรปิด นายสุรสิทธิ์ทองศรีทองชัยเจ้าของร้านลง
ไอโฟนร้านจำหน่ายมือถือภายในตึกคอมขอนแก่นนำหลักฐานเข้าพบพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองขอนแก่นค่ะ
หลังจากที่ถูกคนร้ายเป็นผู้ชายนะคะ เข้ามาขโมยโทรศัพท์ ไอโฟน หก เอส ไป หก เครื่อง
ราคาเครื่องละ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทค่ะ นายสุรสิทธิ์เล่าให้ฟังบอกว่า
วันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ปิดร้านแล้วก็เอาโทรศัพท์ทิ้งไว้ในร้านเนี่ยแหละค่ะ
ไปดูกล้องวงจรปิดเห็นคนร้ายสวมใส่เสื้อแขนยาวแบบมีหมวกนะคะ
เดินเข้าไปงัดโทรศัพท์ออกมาจากร้านเลย
ก็ตั้งข้อสังเกตว่าคนร้ายคนนี้เนี่ยน่าจะเป็นลูกค้าคนหนึ่ง
เป็นชาวอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามค่ะ
คือลูกค้าคนนี้เคยติดต่อขอซื้อโทรศัพท์มือถือมาก่อนหน้านี้แล้ว
นอกจากนี้ยังมีร้านจำหน่ายโทรศัพท์มือถือที่เป็นเพื่อนกันเนี่ย
ก็เข้าแจ้งความกันทั้งคู่เลยนะคะ
ตอนนี้ตำรวจก็ต้องเร่งตรวจสอบรูปภัณฑ์คนร้าย
กล้องวงจรปิดเพื่อล่าตัวมาดำเนินคดีค่ะ